คราวนี้ค่ะเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบสินค้าจากประเทศญี่ปุ่น
ตอนนี้นะบรรยากาศที่ตลาดริมเมยเนี่ยคึกคักมากเพราะว่าเขามีการเอาสินค้ามือสองของญี่ปุ่นมาขาย
โดยเฉพาะรถจักรยานคุณผู้ชม อุ้ยที่นี่เขาขายจักรยานมือสองเยอะมากนะคะ
คนแห่กันไปเยอะเลยอะบรรยากาศแถวชายแดนไทยพม่าคึกคักมากเลย
เฉพาะที่นี่ล่ะตลาดริมเมยตำบลท่าสายลวดจังหวัดตาก
โดยเฉพาะวันหยุดที่ผ่านมาเรียกได้ว่าโอ้โหคึกคักมาก
มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนจากทั่วทุกคนทุกแห่งไปแห่ซื้อของฝากกัน
ก็มีให้เลือกเยอะนะมีทั้งพวกอาหาร
อาหารก็อย่างเช่นกุ้งหอยปูปลาก็มีนะ

หรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า
เครื่องประดับอัญมณีไม้สักแกะสลัก
อ้าวครบเรียกว่าไปที่เดียวนี่นะ
ได้ของฝากติดไม้ติดมือเยอะแยะเลย
แต่ว่าถ้าใครนะคะชื่นชอบรถจักรยาน
โดยเฉพาะจักรยานมือสองจากประเทศญี่ปุ่น

ตอนนี้ขายดีมากใช่
คือที่ตลาดตรงนี้เขาเป็นจุดที่ค้าขายจักรยานมือสอง
ที่แบบราคาถูกแล้วคุณภาพดีเยอะมาก

ดิฉันคิดว่ามีโอกาสจะลองไปดูเหมือนกัน เขาว่านะ
อยู่แล้วอะไรที่แบบเด็ดเจ๋งโอ้โหไทยแลนด์ต้องไปดูไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา
แล้วที่เห็นเอาลงเรือแบบนี้นี่คือคนพม่านะ
เขาซื้อเรือกันแบบอุ้ยจำนวนไม่ทั่วเนี่ย
เพราะว่าหนึ่งแหละคุณภาพดีนะญี่ปุ่นเขาก็ปั่นจักรยานกันเยอะแล้ว
ก็ยังคงใช้ได้เอามาขายต่อบ้านเราและถ้าหากว่าใครนะที่เป็นสายปั่น
อยากจะไปเลือกซื้อเลือกหาจักรยานญี่ปุ่นอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ
ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ตลาดริมเมยจังหวัดตาก
ครบทุกสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นของกินของฝากและจักรยานมือสอง

มือหนึ่งก็อาจจะราคาสูงหน่อย

มีหมดทุกจักรยาน ยกเว้น จักรยานสีแดง ก็เป็นของพี่เสก ค่ะ เออ มีมีหมดมีหมด พี่เสกอยู่ไหน พี่เสกเขาอยู่บ้าน
สบายดีพี่เสกคิดถึงตลอดเวลาแหละ
ชอบมากเพลงพิเศษเอาจริงผมชอบทุกเพลงนะ
จ้าจ้าจ้าจ้าจ้า